วันนี้ตำรวจคุมตัวบังนัดผู้ต้องหาที่ก่อคดีล่อลวงเด็กหญิงวัยสิบสองปี
ข่มขืนในตึกร้างย่านรามคำแหง
ไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ เจาะประเด็นจากคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
สถานบันเทิงร้างสองชั้นภายในซอยรามคำแหง แปดสิบเอ็ด
ที่โดยรอบมีสังกษีปิดกั้นไว้
มีต้นไม้ขึ้นรกร้าง มีกองขยะและสิ่งปฏิกูลเต็มพื้นที่
เป็นจุดที่นายสำรวยจิตชื้นหรือบางนัด
นำตัวเด็กหญิงวัยสิบสองปีขึ้นไปข่มขืน
กระทำชำราวที่บริเวณชั้นสอง
ในวันนี้ตำรวจได้คุมตัวบังนัดไปชี้จุดเกิดเหตุ
โดยใช้เวลาเพียงห้านาทีก็แล้วเสร็จ
เนื่องจากบางนัดมีสีหน้าเคร่งเครียดและเป็นกังวลอย่างมาก
เพราะไม่ต้องการให้สื่อมวลชนเข้าร่วมสังเกตการณ์และบันทึกภาพ
จากนั้นตำรวจได้คุมตัวบังนัดไปที่อพาร์ทเมนต์ห้าชั้น

ซึ่งเป็นบ้านพักของเด็กหญิงและเป็นจุดที่บังนัด
พาเด็กหญิงออกมาและนำกลับไปส่งคืน
ก่อนจะคุมตัวไปฝากขังที่สารอาญารัชดา
ในข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปี
และพรากผู้ยาวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
โดยได้แนบคำร้องขอคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูง

ผู้ต้องหามีหมายจับค้างเก่าและเกรงว่าจะหลบหนี
กลับไปจุดเริ่มต้นของคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เมื่อแม่ของเด็กหญิงวัยสิบสองปีเขาแจ้งความว่าลูกสาวของเธอ
ถูกชายที่ชื่อบังนัดล่อลวงไปข่มขืน
เช้าวันต่อมาตำรวจพิสูจน์หลักฐานและชุดสืบสวน
ลงพื้นที่เก็บหลักฐานพร้อมเร่งติดตามตัวคนร้าย
โดยมีรายงานว่าหลบหนีอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง
เพียงสี่วันตำรวจสายตรวจปฏิบัติการพิเศษหรือ หนึ่งเก้าหนึ่ง
สามารถรวบตัวบังนัดได้ที่เพิงพักไม่มีเลขที่
ภายในชุมชนบึงสำรานย่านนวมินยี่สิบหกเขตบึงกลุ่ม
ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าชุมชนเป้าหมายยาเสพติดย่านรามคำแหง
ก่อนนำตัวบังนัดสอบสวนอย่างเคร่งเครียด
เสพยาเสพติดจนทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศ
คือคำรับสารภาพของผู้ต้องหา

เนื่องจากรู้จักกับครอบครัวและตัวเด็กหญิงอายุสิบสองปีเป็นอย่างดี
จึงใช้วิธีล่อลวงอ้างว่าจะพาไปซื้อขนมกิน
ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลของชุดสืบสวน
ที่พบว่าบางรัฐจะเป็นผู้ส่งเด็กหญิงไปโรงเรียนทุกวัน

เพียงเท่านี้จากการตรวจสอบประวัติ
ยังพบว่าบังนัดเป็นผู้ต้องหาที่มีหมายจับติดตัวสองหมาย
ในคดีลักทรัพย์พื้นที่สอนอสายไหมและมีนบุรี

และเคยถูกดำเนินคดีในข้อหายาเสพติด
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และ สองพัน
ในพื้นที่สนโชคชัย โคกคราม และบึงกลุ่มด้วย
เหตุการณ์นี้ถือเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ปกครอง
วางใจบุคคลอื่นจนนำภัยอันตรายมาสู่ลูกหลาน
แม้จะเป็นผู้ที่มีความสนิทคุ้นเคยกับครอบครัวก็ตาม
ส่วนสถานที่เกิดเหตุเป็นที่เปรียวและร้างผู้คน
ไม่ว่าเด็กหญิงจะร้องขอความช่วยเหลืออย่างสุดเสียง
ก็คงไม่มีใครสามารถมาช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที

หวังเพียงว่าจะเป็นบทเรียนให้เกิดความระมัดระวัง
และไม่เกิดขึ้นซ้ำอีกในสังคม
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน